ต่อไปที่จะเล่าข่าวให้ฟังดิฉันก็ยังไม่เคยทานค่ะ

หนังเค็มนี่เขาบอกว่าเป็นหนึ่งเดียวในภาคอีสาน

แล้วฟันกำไรเนี่ยเดือนเดือนหนึ่งเป็นแสนนะคะ

แล้วก็เอาหนังควายเค็มมาเคี้ยวแบบเพลินค่ะ
หลายคนเห็นเขาขายแบบนี้ยังไม่ได้ซื้อทานลองนะ

คือนี่คือหนังควายเค็มเป็นสูตรต้นตำรับเลยนะคะ
ของคุณพ่อประนอมหรือว่าคุณตาประนอม

คุณตาประนอมเนี่ยก็เป็นชาวบ้านน้อยชนรับประทาน
ขายมานานแล้วนะสี่สิบกว่าปีแล้ว

เราก็ไปถามเหมือนกันว่ามันทำให้ยอดขายตกไหม
ไม่ค่ะทุกคนสายหัวบอกว่าไม่เลยเพราะว่าสร้างรายได้เงินหมุนเวียนเดือนเดือนนึงเนี่ย
ก็ยังเป็นแสนอยู่เหมือนเดิมนะคะทีนี้เราไปเจอกับทายาท
ทายาทก็คือคุณแขกนายวัฒนาสมซิลนะคะ
ก็เล่าให้ฟังเกี่ยวกับกระบวนการผลิตหนังเข็มหรือว่าหนังควายเค็มเนี่ยนะ
เขาบอกว่ามันจะวัดได้ตรงไหนรู้ไหมว่าคุณภาพจะดีไม่ดีเนี่ย
เขาต้องดูความนุ่มหลังการเผาคุณ
คือสิ่งที่ได้ออกมาเนี่ยมันจะต้องเป็นชิ้นที่แบบใหญ่
ไม่เล็กจนเกินไป แล้วนุ่มข้างใน ครับ
ทีนี้ดิฉันไม่เคยทานดิฉันก็ถามเหมือนกันว่าเอ๊ะ
เวลาทานไปพอพูดถึงแบบหนังควายมันจะมีความคาวความสาบหรืออะไรไหม
บอกว่าไม่เลยอันนี้ต้องมีความชำนาญ
ขึ้นอยู่กับวิธีการผลิตนี่คือเขากำลังทำแบบนี้อยู่นะคะคุณผู้ชม

คือเขาจะคัดน้ำหนักของหนังควายสดมาก่อนแบบเป็นแผ่นเนี่ย
ตัวละประมาณ สี่สิบถึงห้าสิบ กิโลกรัม ตกโลนึงเนี่ยก็ประมาณ สี่สิบถึงห้าสิบ บาท
เน้นเลยต้องเป็นหนังควายที่อายุไม่มากเกินไป
แล้วรับซื้อมาจากหลายพื้นที่ในพื้นที่ภาคอีสานด้วยกันด้วย
รวมถึงภาคเหนือที่นำมาส่งขายให้ด้วยนี่
ได้เป็นหนังควายแผ่นแบบนี้ออกมาแล้วนะ
แล้วยังไงต่อล้างค่ะ ที่คุณผู้ชมเห็นเนี่ยครับ
คือเขากำลังล้างกำลังทำความสะอาด
แล้วหนังควายเนี่ยในตัวหนังมันมันจะมีมันติดอยู่ค่ะ
เขาก็จะต้องค่อยแร่เอามันที่ติดกับหนังออก
นี่นี่อันนี้คือการแล่ มันออกนะ ครับ
พอแร่เสร็จเรียบร้อยแล้วเอาหนังนี้ไปตากค่ะคุณผู้ชม
ไปผึ่งให้แห้งแห้งพอประมาณ
อ่านี่ตากเสร็จแล้วปุ๊บ
เสร็จแล้วก็เอามาเอามาสับเป็นเส้น
แล้ววิธีการนะคุณดูสิเขาต้องใช้ใช้ทุบก่อนนะ

ใช่แล้วทีนี้ดิฉันก็ถามว่าแบบว่ามันไม่สามารถที่จะใช้เครื่องทุนแรงอะไรได้เลยใช่ไหม
บอกว่าไม่ได้เลยนี่ต้องมีความเชี่ยวชาญค่ะ
เสร็จแล้วปั๊บเนี่ยก็จะเอาไปแช่น้ำเกลือสักคืนนึง
พอแช่น้ำเกลือเสร็จเรียบร้อย เขาก็จะเอามาคลุกนี่นี่อันนี้คือรำข้าว
แล้วรำที่ใช้ต้องเป็นรำแก่ด้วยนะไม่มีส่วนผสมอื่นปลอดสารพิษ
เพราะว่ารำข้าวเนี่ยเขาทำหน้าที่คือจะคอยแต่งกลิ่นแต่งสีให้มันหอมเหมือนธรรมชาติ
เขาบอกว่าถ้ายิ่งกินหลังจากเผามาเนี่ยยิ่งอร่อยเขาบอก
มันจะหอมเสร็จแล้วปั๊บเนี่ยก็จะต้องเอาไปย่างเอาไปเผาเนี่ยแหละค่ะ
คุณผู้ชมให้หนังควายเค็มเนี่ยมันแห้งแล้วหนังควายเค็มหนึ่งตัวเนี่ยนะ
สมมุติถ้าเกิดว่าน้ำหนักประมาณ สี่สิบถึงห้าสิบ กิโลกรัมเนี่ยพอแปรรูปแล้วเนี่ย
จะขายได้ประมาณ สามพันถึงสี่พัน บาท นี่เขาส่งขายทุกวันเลยค่ะ
อเดอร์นี้มาแบบรัวเพราะฉะนั้นเดือนนึงเนี่ยถึงทำเงิน
ไม่ต่ำกว่าหนึ่งแสนบาทไงคะแล้วเขาก็บอกว่าโอ้โหตอนนี้เนี่ยนะ
สต๊อกหนังควายสดเอาไว้เดือนหนึ่งไม่ต่ำกว่า สามถึงห้า ตัน
ตันนะคุณผู้ชมอันนี้คือต่อเดือนนะคะ
จะได้พอกับความต้องการของลูกค้า
แล้วก็เลยถามดิฉันถามไปว่าเอ๊ะเขานิยมแต่หนังควายเหรอ
มันจะบางกว่า ไม่เหมาะกับการเอามาทำหนังเค็ม อ่าฮะ
อืมนี่คือเหตุผลนะ แล้วปัจจุบันนี้เขาก็ดูทำแพ็กเก
จิ้งซะดีเลยเป็นซิลบรรจุถุงศูนยากาศ
ลิ่นมันจะได้ไม่ออกรวมถึงความชื้นก็ไม่เข้าด้วย
แล้วเวลาขายเขาไม่ได้มีแค่หน้าร้านอย่างเดียวยุคนี้สมัยนี้ขายออนไลน์ด้วยจ้ะ
ก็มีแบบสำเร็จรูปนะคะพร้อมรับประทานแบบนี้
ซื้อฝากก็ได้ส่งขายทั่วประเทศเลย

เคยส่งขายอเมริกาแคนาดาสิงคโปร์นะคะ
แล้วก็เอาหนังควายเค็มไปทำได้หลายอย่างเลย
จะไปจี่ไฟจะไปทุบกินบางคนเอาไปใส่อาหารไง
บางคนซื้ออันนี้ไปแล้วนะเอาไปจี่ไฟร้อนในช่วงหน้าหนาวแบบนี้
บอกโอ้อร่อยจริงเลยนะฮะแต่เอาไปใส่แกงได้
ไปใส่แกงใส่ซุปได้ซุปหนังเค็มแบบนี้ก็ได้เหมือนกัน
ทำอ่อมก็ได้เหมือนกันเขาบอกว่าแซ่บทุกเมนู
ยิ่งหน้าหนาวแบบนี้นะเวลาล้อมวงกันนะผิงไฟนะกับทั้งครอบครัว
แล้วก็จี่หน่อย จี่เออแล้วก็มาเคี้ยวกิน
เขาบอกว่าโอ้โหเพลินเลยค่ะ อร่อยนะฮะ
แต่ว่ามันอาจจะเหนียวนิดนะฮะก็ต้องจี่ให้พอดิบพอดีนะครับ
ว่าไปทำแกงผักขี้เหล็กเขาบอกว่าแทบจะมีทุกมื้อเลยสำหรับเมนูนี้
แกงผักขี้เหล็กจีหนังควายเนี่ยแล้วก็จีหนังควายเนี่ยนะครับในพื้นที่ภาคอีสานนะฮะ
ก็เป็นเรื่องกล่าวของการถนอมอาหาร แล้วก็การอนุรักษ์ไว้นะฮะซึ่งวิถีชีวิตด้วยนะครับใช่